มาดูกันต่อพากันเข้าวัดนะคะ แต่ไม่เกี่ยวกับวัด แต่หลายคนก็
นี้คุณผู้ชม ซึ่งก่อนไปทริปเนี่ยเขาก็เพิ่งจัดแฟชั่นนะคะ หลานน้องปกป้อง ครบรอบหนึ่ง ค่ะ ค่ะ
ว่าใครเป็นแม่นะคะตอนนี้ต้นหอมหรือว่าพี่รัศมีแขค่ะ
ส่วนรูปนะคะเมื่อสักครู่ที่แชร์กันโซเชียล
เจ้าตัวไปเที่ยวสวนน้ำค่ะแล้วก็ห่มผ้าห่มผ้าเช็ดตัวนะคะ
สีส้มคล้ายจีวรพระล่าสุดมีคนไปตัดต่อเต็มไปหมด
เชอรี่ ไปวัดบ้าง พาเขาไปไหนบ้างล่ะ
ซึ่งไม่ได้ไปจริงคุณผู้ชม
มีเมนบ้างอะไรบ้างก็เลยไปถามกระแสกันนะ
ว่าตกลงรัศมีแขนี้เขากลัวดราม่าหรือเปล่า
อันนี้ก็ตกใจเหมือนกันว่าคนเอาไปตัดต่อ
เพราะล่าสุดนี้ก็ตัดต่อกับเมนแล้วนะฮะ
ก็อันนี้ก็เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าชื่นชมแล้วเป็นงานศิลปะแล้วกัน
ลงหอมปากพอหอมปากหอมคอพอละ
รูปนี้เราจะหยุดไว้ที่ตรงนี้ใช่ครับ
ก็มีคนอยากใส่บาทค่อนข้างเยอะ
อยากมีคนนิมนต์เชิญไปที่บ้าน
ก็แอบกลัวนิดหนึ่งความที่เป็นดราม่า

นะคะก็ว่าไปส่วนภาพงานที่เห็นนะคะ
ก็เป็นงานของโรงพยาบาลจุฬาพรนะคะ

ก็วิ่งช่วยเหลือนี่แหละค่ะประชาชนกันต่างมากมาย
ติดตามรายละเอียดได้กับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะ

ใช่ค่ะพี่รัศมีแขเขาเป็นคนน่ารักแล้วก็อารมณ์ดีตลอดเลยนะคะ